สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ
พบกับดิฉันพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์ค่ะ
ที่จะมีคิวลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองในศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
พบกับทีมจากจีนนั่นก็คือซานตรงหลู่เหนิงในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย โดยในเกมนี้นะคะ
คิดว่าก็ตอนนี้ก็ลงเกมมา สองสาม เกมแล้วก็คิดว่าก็มีความฟิตพอสมควรครับ
ก็คิดว่าน่าจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับพรุ่งนี้ก็แน่นอนเราเรามีความกดดันในในเรื่องของ
การที่เราแพ้มา หกศูนย์ ในแมตช์ที่แล้วก็แต่ว่าแมตช์นี้เราก็ต้องเรามาเยือนเขาแล้วก็สภาพ อากาศที่ค่อนข้างจะหนาวแล้วก็เราก็
แน่นอนเราก็ต้องหวังแต้มกลับไปก็ อาจจะต้องต้องพยายามทำเต็มที่เพื่อเอาแต้มกลับกลับบ้านให้ได้
ก็พร้อมเต็มที่ครับสำหรับแมตช์พรุ่งนี้แล้วก็จะทำให้เต็มที่ถ้าได้มีโอกาสลงไปเล่นให้บุรีรัมย์ครับ
กำลังเข้าขาครับก็น่าจะอีกสักนิดนึงครับแล้วก็คุยกันบ่อยขึ้นอะไรขึ้นมันก็น่าจะดีขึ้นครับ
สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมบุรีรัมย์ที่คาดว่าจะลงสนามนะคะ มาในระบบ สาม ห้า สอง ค่ะ
ผู้รักษาประตูนะคะศิวรักษ์เทศสูงเนินกองหลังค่ะชิติพันธ์แทนกลางอันเดสนูนเยส แล้วก็กรวิทย์นามวิเศษ
กองกลาง ห้า คนนะคะ อนาวินจูจีค่ะ โกซุนกิ อดุลละโซ จักรพันธ์แก้วพรหม และก็ธีรทรบุญมาทัน
ส่วนแนวรุกสองคนนะคะอนันต์บัวแสงแล้วก็ไคโยฟิลิเป้ค่ะ
ส่วนเกมอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เอฟ ซี โซลจากเกาหลีใต้กำลังแข่งขันอยู่กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาค่ะ
ก็เริ่มแข่งขันในเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ตอนนี้ยังเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ